ไปดูเหตุการณ์ที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกค่ะแถวแถวพระรามเก้า
โอ้โหผู้หญิงคนนี้ยืนยันบอกไม่เมานะคะไม่รู้ว่าไปชนอะไรมา
แล้วเธอก็ขับรถหนีมาตลอดนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนมีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะ
จอดเลย จอดลง ดูสภาพรถดิ
อ๋อเจ็บแขน เป็นอะไรบ้างไหมคะ เป็นเยอะเลยพี่ พี่จอดเลยพี่
พี่ชิดนี่เลยพี่ เอาหนีอีกโอ้โหพี่จอดเลยครับพี่ลงเลยพี่
พี่ลงจากรถเลยพี่ ลงเลยมาลงเลยพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
เฉียวผมมาก่อนแล้วพี่เฉียวปุ้งผมเกือบกระเด็นแบบ
พี่เมาใช่ไหม ใช่ อ่านี่แหละค่ะคือคนที่ขี่ตามมานี่ก็โดนนะคะ
เขาก็ขับรถเขาก็ต้องไล่ตามมาแล้วคุณผู้ชมดูสภาพหน้ารถนะคะ
คืออันนี้คือชนคนเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งศพนะแต่เจ้าตัวเนี่ยรู้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้แต่ว่าหน้ารถมันยุบแบบนี้ค่ะนะคะ
แล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค
เจ้าของคลิปนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
นี่คือเหตุการณ์ประมาณตีสามค่ะ
เจ้าของคลิปนี้คือคุณนัทธพงศ์นะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยก็ขับรถไปแถวแถวรัชดาพอมาถึงพระรามเก้า
รถเก๋งคันนี้ขับสายไปสายมาเฉียวเขาล้ม
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยตั้งสติได้ก็ขี่รถตามเลยค่ะ
แล้วก็เห็นรถคันนี้พุ่งชนคนขี่รถจักรยานล้มคว่ำ
ซึ่งล้มคว่ำไปคือเสียชีวิตนะ
แต่เขาบอกเขาไม่รู้นะว่าเสียชีวิตคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
แล้วเขาก็ขับตามรถคันนี้มาจนถึงแยกผังเมือง
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นบทสนทนาอย่างที่เราได้ยินกันในคลิปนั่นแหละ
เธอก็เหมือนกับรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ตำรวจเนี่ยพอมาถึงก็ควบคุมตัวนางสาวพัทรา
อายุสามสิบสามปีเจ้าของรถคันก่อเหตุ
เธอบอกทำงานอยู่สถานเริงรมแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้า

ไม่รู้จริงว่าขับชนอะไรมาบ้าง
ตำรวจจับเป่าแอลกอฮอล์ก็ออกมา หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปดูจุดเกิดเหตุอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งห่างจากจุดแรกแปดร้อยเมตรตรงที่ชนรถจักรยานนะคะ
คุณศักดากิ่งกังวานชัยพนักงานบริษัทค่ะ

ในกระเป๋าสะพายเนี่ยมีชุดออกกำลังกาย
ก็คืออาจจะกำลังเตรียมตัวไปออกกำลังกาย
เพิ่งไปออกกำลังกายกลับมานะคะ
ก็ตำรวจส่งตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับเป็นเหตุ
ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ

เขาชนผมกระจกข้างเขาแตก
แล้วผมก็ขี่ไล่เขาไป
จนเขาไปชนกับผู้เสียชีวิตที่ผู้เสียชีวิตซึ่งปั่นจักรยานอยู่พี่

แล้ววันนี้เขาก็ยังหนีต่อ
หนีไปอีกประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรครับ
พอทีนี้ผมก็จอดให้เขาสงบสติอารมณ์
แล้วก็ทราบว่าอ๋อเขาได้ดื่มแอลกอฮอล์มาพี่

กินเหล้าดื่มเหล้ากันปาร์ตี้สนุกสนาน
แต่อีกคนนึงซึ่งปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเช้า

กลับมาโดนคนกินเหล้าปาร์ตี้ชน

จรรยาบรรณของคนมันมันไม่น่าทำแบบนั้นได้พี่